ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

กับนักข่าวของเราเนี่ยวิ่ง

จับพระ จริงค่ะเพราะว่ามีคนร้องเรียนเข้ามา
ว่ามีพระโอ้โหหลายรูปเลย
ไปกางเต็นต์เหมือนแคมปิ้งอะ
จริงแล้วก็มีตารางปฏิทิน

นี่คือริมถนนบางปะอินอำเภอบางปะอิน

ตั้งใจจะตามจับพระ
เพราะมีชาวบ้านมาร้องเรียนค่ะ
บอกว่ามีพระเก้ารูป

เต็นต์ไปกางอยู่ที่นาของชาวบ้านเหมือนกับกางเต็นท์แคมปิ้งนอนกันริมนาข้าวอะ
หมอปลาก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ไปตรวจเนี่ยเต็นต์แบบนี้กลางเต็นต์กันแบบนี้ค่ะ

เป็นเต็นต์จริงไงคะกลุ่มพระสงฆ์พอเห็นเจ้าหน้าที่วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
แต่สุดท้ายถูกรวบไว้ได้แปดรูป หนีไปหนึ่งรูปค่ะ โอ้โห ครับ
ก็ระหว่างที่กำลังนำตัวพระทั้งหมดกลับมาที่กลางเต็นต์นะคะ
มีพระหนึ่งรูปแอบวิ่งหนีก็เลยต้องวิ่งไล่ตามจับกันอีกรอบหนึ่งไงคะ

อยู่วัดโศกทองอำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามจะโยม
หลวงพี่ลงมาได้สี่วันเนี่ยหลวงพี่ออกจากวัดมาจะไปพัทลุงโยม เอา มีมีมีมีมี
นี่ค่ะหลวงพี่หนีทำไมบอกหลวงพี่บอกไม่เคยเจอแบบนี้
นี่เสียงหลวงพี่หอบหรือว่าทีมข่าวของเราหอบ
เหนื่อยหมดเหนื่อยหมดทุกคน
หลังจากที่รวบรวมควบคุมตัวพระสงฆ์ได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบรอบอะค่ะก็มีการสร้างที่พัก
เอาผ้าใบมากางเอาเต็นต์มากางทำเป็นที่พักเลย
แล้วก็มีของที่ได้มาจากการบินทบาท
มีสมุดจดบันทึกตารางบินทบาท
มีปฏิทินระบุสถานที่บินทบาทในแต่ละวัน
มีบัญชีรายรับที่ได้จากการบินทบาท

ปัจจัยที่ญาติโยมเขาทำบุญอะถ้า
ถ้าเป็นพระที่อยู่ตามวัดก็เอาไปถวายวัด
ค่าน้ำค่าไฟตู้บริจาคหรือว่า
วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหน นี่แสดงว่า
กลุ่มอยู่กันเก้าคนแล้วก็ใครได้เท่าไหร่ต้องมาเข้ากองกลางจดบัญชีอย่างนี้เหรอ?
แต่เอาอย่างนี้ก็ยังไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายอย่างอื่นนะอย่างพวกเหล้ายาอะไรอย่างนี้มันก็ไม่มีนะ
จากการสอบถามพระที่อยู่ตรงนี้นะคะส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดค่ะ
อ้างว่ามีพระที่รู้จักแนะนำมาบางรูปบอกว่าเนี่ยเพิ่งมาอยู่ได้สองสามวัน
บางรูปบอกว่าอยู่เป็นเดือนแล้วกิจวัตรก็คือตีสี่ออกไปบินทบาท
ขึ้นรถเมย์ไปบ้าง เหมารถของชาวบ้านไปบ้าง
ไปบินทบาทไกลถึงรามอินทรานนทบุรีอนุสวรีชัยสมรภูมิ จากอยุธยาค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาที่เต็นต์ตรงนี้ตอนบ่าย
พระบางรูปบอกว่าที่มาอยู่ตรงนี้ที่ไม่อยู่วัดก็เพราะว่าสบายใจกว่าอยู่วัดอะ
ไม่อยากอยู่วัดเพราะขี้เกียจสวดมนต์ขี้เกียจทำวัดอะ
เวลาขับถ่ายก็ใช้เสียมขุดหลุมเอาแล้วก็ขับถ่ายลงไปในหลุมนั่นแหละ
หลวงพี่ไปบิณฑบาตที่ที่ไหนอะ คือก็ แถวอนุสาวรีย์บ้างแถวสะพานกลวยแถวนี้แหละ แล้วทำไมต้องไปไกลอะ ก็เคยไปมีญาติโยมเขา ที่นั่นเคยไปเคยแล้วทำไม
จองวัดที่ไหนนะ อ๋อ วัดไหนก็เข้าได้ ปกติมันเป็นหลักอะ
ชาวบ้านเขาร้องเรียนมา ก็เข้าไปยากเดี๋ยวนี้ก็ท่านก็เคยมาเหมือน ท่านคือใครที่เคยมาครับ
ก็พระนี่แหละที่เคยมาพักมาอะไรที่ที่นี่
ไม่ยอมอยู่วัดค่ะ เออบอกขี้เกียจทำอะไรที่ต้องทำ ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว
ที่ควรจะต้องทำในวัด คือเขาตัดขาดจากโลกภายนอกเพื่อมาถือศีลอยู่วัด ค่ะ
แต่นี่มากางเต็นต์แล้วก็แต่ยังไปบินทบาทนะ นี่บอกอยู่วัดแล้วไม่สบายใจ
มากางเต็นต์อยู่กันเองสบายใจกว่า ตำรวจก็เลยนำพระสงฆ์ทั้งหมดนะคะ
ก็มีพระครูเกษมวุฒิกรเจ้าคณะตำบลคลองจิกสอบสวนด้วยตัวเอง
เบื้องต้นพบว่าเป็นพระจริงนะคะเป็นพระจริงทุกรูปเลย
จับศึกค่ะ หกรูปจับศึกทั้งหกรูป อีกสองรูป ครับ
ไม่ได้ศึกเพราะว่าเขาเพิ่งมาอาศัยอยู่
ที่บอกเพิ่งมาสามสี่วัน ใช่มาอยู่ได้สองสามวันสามสี่วัน

หมอปลาก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้สำนักพุทธตรวจสอบนะ
ว่าเข้าข่ายผิดวินัยสงฆ์อะไรยังไงบ้าง

ไม่ใช่ว่าจะมาทำลายพระพุทธศาสนาอะไรนะ
แต่เป็นการช่วยตรวจสอบให้วงการสงฆ์ดีขึ้น
ประโยชน์ถึงคุณยอมอยู่ได้ใครจะมาอยู่แบบนี้เพราะโรงพยาบาลสงฆ์เขามีที่พักสงฆ์หรือว่าใกล้ๆกับเขาก็ยินดีให้พระพระมารักษาเนี่ยนั่นคือการ มุสาอยู่แล้วศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อผมไม่รู้ว่าเขาทำได้กี่ข้อ เห็นว่ามีตารางบิณฑบาตตามสถานที่ต่างๆไม่ซ้ำกันเลย ตอนนี้ฮะเป็นสิ่งที่เราเจอเข้ามา และยังมี
พระบางรูปบอกว่าโยมอุปัชฌาย์เนี่ยมรณะตั้งแต่ปีสองสี่เก้าเก้าแปลกหรือเปล่าล่ะ ลิ้นรัวพูดไม่ทันว่าจะถามอะไรไง
ฝากเจ้าหน้าที่นะจัดการอรัชชีเถอะ
แล้วทีนี้ผมบอกว่าสำนักพุทธ

กฎหมายที่กำจัดพระนอกรีดไม่งั้นน่ะ
พอศึกแล้วก็บวชใหม่ศึกแล้วบวชใหม่

นี่หมอปลาก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวศึกแล้วบวชใหม่ศึกแล้วบวชใหม่อีก
แล้วก็มาทำเรื่องไม่ดีอีกอย่างนี้ค่ะ

เผลอก็ไม่บวชใหม่หรอกก็เอาผ้าเหลืองมาห่มเลย

ออกบินทบาทหาเงินหาทองจากชาวบ้านอะไรเรื่อยไป
ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนอะ

ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องราวส่วนใหญ่เรื่องราวเหล่านี้